ตอนลงไปเขาบอกว่าเขาเขาตั้งใจโดดเพราะว่ามีสาวครับมามาท้าบอกว่า
เขาเป็นนอยจริงไหม ใช่พอพอนี้สาวเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อ นอย
เขาก็เลยโดดเลย ใช่ครับเขาเขากินกินเหล้าครับ เขานั่งกินเหล้าอยู่ตรงสะพานใช่ไหม
วันนี้ เหมือนเขาเขากลัวสาวไม่เชื่อพี่ก็เลย
สาว มาจากไหนหรือเขามาแซว เขา มาแซว แก นั่งกินเหล้าอยู่แล้ว โดดก็สาวสาวแถวนี้แหละพี่ สาวใช่มา แซวใช่ครับ

ไว้มาไว้มา
เห็นพี่เมาหรอ
หาพิกัดเต็มแล้วพี่ข่าวอยากกล้อง

นี้นี้นี้

ขึ้นเลย
กลับไปกับผมนะ

เดี๋ยวเดี๋ยวไปกับผมนะไม่มีอะไรนะ เย็น

อยู่ไหน อ๋อไปแล้ว เดี๋ยวค่อยว่า พี่เมาเหรอพี่
ตอนลงไปเขาบอกว่าเขาเขาตั้งใจโดด
เพราะว่ามีสาวครับมามาท้าบอกว่าเขาเป็นนอยจริงไหม

ตอนนี้เขาก็เลย โดดเลย ใช่ครับ โดด อ๋อเขานั่งกินเหล้าอยู่ตรงสะพานใช่ไหม

เขากลัวสาวไม่เชื่อพี่ก็เลย โดด ก็สาว แล้วสาว มาจากไหนหรือเขาก็แซว
สาวแถวนี้แหละพี่ สาว ใช่มา แซว ใช่ครับ ไม่เดี๋ยวเขาเขาบอกแต่ว่าสาวสาวหายไปแล้วนะ ออกมาแซว แกนั่งกินเหล้าอยู่แล้ว น่าจะอยู่ด้วยกัน อืมพอโดดเสร็จก็หายเลย ไปว่าเขาโดดโชว์ ใช่ครับ
ใช้ภาษาอย่างเดียว ใช่ใช่ สาว สาวเดียวเลย
เราลงไปช่วยเขาเนี่ยเขาปลอบประโลมเขามีท่าทางอะไรไหม เขาก็ ไม่ไม่